คนหนึ่งครับเขาปลูกต้นสละไว้
ปลูกต้นสละแล้วโอ้โหช่วงที่ผ่านมานะเดือนที่ผ่านมา

ผลผลิตดีอย่างมากเลยเขาทำยังไง
ครับเฮ้ยจริงอะ
ดูหน่อยฮะต้นสละนี่

อาจจะวาบวิว
ดอมอ่านดูแต่ภาพดอมอ่านนี่

เพราะว่าเจ้าของสวนเนี่ยจ้างโคโยตี้มาเต้นตอนกลางคืนครับ
เป็นการรำลึกถึงบุญคุณของต้นสละ
ที่เขาปลูกไว้แล้วมันออกผลผลิตดี
สร้างรายได้มากถึงเดือนละสามแสนครับ
ในสวนก็มีหลอดไฟประดับประดาอย่างสวยงามเลย
งานนี้เจ้าของสวนชื่อว่านายธนัดกฤษบรรเทาวงนะฮะ

เปิดให้ผู้ร่วมงานได้เดินชมความสำเร็จ
ไม่รู้มาชมต้นสละหรือชมโคโยตี้นะ เดี๋ยวคือคุณอ่านข่าวนี้คุณขำไปด้วยอ่านไปด้วยคุณขำอะไรคุณยิ้มอะไร ไม่ค่อยเห็นไงพี่เบิร์ต
จะมาจ้างโคโยตี้เต้นให้ต้นสละดูอะ ไม่ค่อยเห็นโคโยตี้หรือไม่ค่อยเห็นคนจ้างโคโยตี้มาเต้นให้สละดู
ไม่ค่อยเห็นต้นสละแต่โคโยตี้ก็เห็นอยู่บ้าง
ปุ้ยอย่าขยี้เดี๋ยวไม่จบข่าวนี้

คุณธนกฤษเจ้าของสวนเขาก็นิมนต์พระสงฆ์เก้ารูป
ทำพิธีบวงสวงสารพระภูมิเจ้าที่ประจำบ้าน

ทีนี้ไฮไลท์ครับพลาดไม่ได้เลขปลายประทัดฮะ
เจ้าของสวนก็โชว์ให้ดูอย่างชัดเจนเลย
เดี๋ยวจะน่าจะซูมให้ดูนะฮะว่าเป็นตัวเลขอะไร
นี่ฮะดูเอาครับไม่ต้องเดาอะไรมาก

ชาวบ้านก็เอามือถือขึ้นมาถ่ายกัน
ถ่ายตัวเลขไว้เพราะว่าอีกสองวันสิบหกมีนาแล้วฮะ